ได้มีการเรียกคืนใน ห้าสิบห้า ประเทศล่าสุด

ทางการสิงคโปร์เรียกคืนช็อกโกแลตของบริษัทมาส
วางขายในสิงคโปร์แล้วเช่นกันครับ
โดยงานเกษตรอาหารและสัตวแพทย์ของสิงคโปร์
แจ้งให้ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ของมาส

ประกอบด้วยสนิกเกอร์มาส
มิลกี้เวย์ แล้วก็ช็อกโกแลตเซเลเบรชั่น
ซึ่งผลิตในเนเทอร์แลนด์มายังสิงคโปร์
เรียกคืนผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในช่วง
ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม
จนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อย
ที่ผลิตโดยบริษัทมาสในเนเทอร์แลนด์

เรียกคืนผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตของบริษัท
วางขายอยู่ใน ห้าสิบห้า ประเทศ

เนื่องจากว่ามีรายงานผู้บริโภค
ไปพบชิ้นส่วนพลาสติกในช็อกโกแลตสนิกเกอร์

โดยหน่วยงานเกษตรอาหารและสัตวแพทย์ของสิงคโปร์
ชี้แจงว่าสาเหตุที่ต้องนำสินค้าออกจากชั้นวาง

เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
พร้อมทั้งประกาศเตือนไปอย่างผู้บริโภคในสิงคโปร์
ที่ซื้อช็อกโกแลตของบริษัทมาส

ว่าไม่ควรบริโภคสินค้าดังกล่าว